ทีนี้ข้อมูลฟังดูมามันค่อนข้างกระจายเหมือนกันนะ
ว่าใครจะทำอะไรอย่างไรแต่ว่าเขาก็ทำไปพร้อมกัน
แล้วก็เราก็พยายามนำเสนอไปทุกข้อมูลพร้อมกัน
โดยเฉพาะเรื่องของหลุมยุบหรือว่าโพรงหรือว่าปล่องต่างนี่นะคะ
ซึ่งข้อมูลล่าสุดก็คือมีการไปพบลักษณะคล้ายกับเหว

เพราะว่ามันถือเป็นข้อมูลสำคัญที่จะเป็นความหวังของเราที่เราจะลงไปได้นะคะ

ครับ ครับ ค่ะ
ก็คือว่าวันนี้ตลอดทั้งวัน
ของทางพลตำรวจเอกวิรัชัยสมเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
นะครับก็เริ่มตั้งแต่ในช่วงเช้าเลยเวลาประมาณสักแปดนาฬิกา
โดยประมาณนะครับก็มีการเดินทางมาพูดคุยกับนักสำรวจถ้ำชาวอังกฤษนะครับ
อยู่ที่บริเวณดอยถ้ำผาหมีสองจุด ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็มีการจัดกำลังพลของตำรวจ
ประมาณกว่าหนึ่งร้อยสามสิบสองนายนะครับมาที่บริเวณดังกล่าว
ซึ่งพอมาถึงเนี่ยก็มีการเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ตรวจพบว่าปล่องสองปล่อง
ทีนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตแล้วก็สันนิษฐานว่า
ลำธารน้ำที่มันจะเดินเข้าไปในบริเวณของดอยถ้ำผาหมีเนี่ย มันจะไปบรรจบกับในส่วนของสันเขา
ถ้ำขุนหลวงนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็เลยมีการเดินเท้าต่อไปสักประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร
ทางชุดปฏิบัติการก็ไปพบกับปล่องปล่องหนึ่งครับที่มีความกว้างประมาณสามเมตร
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เลยตัดสินใจใช้โดรนนะครับ บินเข้าไปในปล่องดังกล่าว
แล้วก็พบว่าบริเวณปล่องเนี้ย มันเป็นเหมือนกับเป็นหน้าผาแล้วก็ลึกลงไปประมาณห้าสิบเมตร
แล้วก็มีความกว้างสลับแคบตามภูมิประเทศของสันเขาตรงนี้ครับ ก็เลยมีการสันนิษฐานว่า
จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่เชื่อมโยงไปที่ ถ้ำขุนหลวงแล้วก็ น่าจะ เป็นจุดในส่วนของทางฝั่งขวา นะครับ
แต่ว่าจะไปพบกับในกลุ่มของน้องๆทั้งสิบสามชีวิตที่อาศัยหลบอยู่ในตรงนี้หรือไม่เนี่ย
ยังไม่มีใครสามารถยืนยันแล้วก็สรุปครับว่า จะมีน้องๆอยู่ในจุดบริเวณดังกล่าวหรือไม่ครับ
ค่ะ คุณณัฐพงศ์คะหลังจากที่นำอุปกรณ์ลงไปที่ปล่องปล่องนี้
มันมันเห็นอะไรข้างล่างบ้างคะหลังนอกจากการวัดระยะได้ห้าสิบเมตรเนี่ยค่ะ
บริเวณดอยผาที่มีการพบเนี่ยจากการตรวจสอบด้วยด้วยสายตาของเจ้าหน้าที่นะครับ
ไม่พบอะไรเลยมีความมืดสนิทแล้วก็มันมีความเสี่ยงเกินไปด้วยระยะเวลา
เพราะว่าในจุดเวลาช่วงเวลาที่มีการเจอปล่องเนี่ยนะครับแล้วก็มีการตัดสินใจเอา
โดรนบินเข้าไปเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาตั้งแต่ประมาณสักบ่ายสามจนถึงขณะนี้นะครับ
ก็เพิ่งจะเดินออกมาจากจุดปล่องดังกล่าว ทีนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตกันว่า
ถ้ายังจะมีการใช้กำลังพลเนี่ยเข้าไปในปล่องนั้นเนี่ย บวกกับกลุ่มสื่อมวลชนที่ติดตามไปทำข่าวด้วยเนี่ย
มันอาจจะเกิดอันตรายในระหว่างที่เดินทางออกมาจากบริเวณดอยผานี้
เพราะว่าด้วยระยะเวลามันจะมืดแล้วมันจะทำให้อันตรายในการเดินทางออกมาครับ
ทางเจ้าหน้าที่เลยยุติการพิสูจน์ทราบของปล่องดังกล่าว แล้วก็พรุ่งนี้จะมาเริ่มในการทำการตรวจสอบปล่องนี้กันต่อไปครับ
ค่ะจากคำที่บอกว่ามืดนี้มองเห็นลางบ้างไหมคะว่าเป็นลักษณะเป็นโพรงเป็นห้องโถง
หรือว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรตรงปลายอุโมงค์ ได้มีการยืนยันจากทางเจ้าหน้าที่นะครับว่าพบเป็นห้องโถงขนาดใหญ่
แต่ใหญ่ในที่นี้ไม่มีใครสรุปได้ว่าจะสามารถลงไปในโถง
ก็พอมีการประสานเจ้าหน้าที่ในส่วนของภาคอากาศยาน

นะครับเจ้าหน้าที่ก็จะมีการจัดชุดลาดตระเวนภาคพื้นดินไปจุดดังกล่าว
เพื่อที่มีการตรวจสอบให้แน่ชัดว่าจะสามารถเชื่อมไปยังโพรงที่เป็นห้องโถงได้หรือไม่ครับ
ค่ะ คุณนัทพงศ์คะถ้าเกิดว่าฟังจากที่คุณนัทพงศ์รายงานมา
นั่นหมายความว่าตั้งแต่แรกที่เราเข้าใจตรงกันว่า
หลังจากที่ผ่านสามแยกไปแล้วน้องเลี้ยวซ้ายไปทางพัทยาบีช
ตอนนี้อาจจะไม่ใช่แล้วถูกไหมคะ?
เป็นการตั้งข้อสังเกตของทางในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเพราะว่า
หลักการสืบสวนสอบสวนของกระบวนการเจ้าหน้าที่เนี่ย
ท่านบอกว่าการทิ้งทรัพย์สินหรือว่ารองเท้า
รวมไปถึงกระเป๋าสตางค์เนี่ยอาจจะเป็น ข้อสังเกตที่บอกว่า
เขาอาจจะไม่ได้เดินไปทางฝั่งซ้ายเพราะว่าในระหว่างที่เดินเนี่ย
บวกกับในข้อมูลของ น้องๆที่เคยเข้าไปที่มีการเล่ากันเมื่อหลายวันก่อนที่บอกว่า
กลุ่มนี้เขาเคยเข้าไปหลายครั้งฉะนั้นเขาน่าจะรู้ว่าระยะทางที่กว่าจะเดินทางไปถึง
เขาก็เลยอาจจะมีการตัดสินใจเดินย้อนกลับไปทางขวา
แต่ก็ไม่มีข้อสรุปข้อมูลที่แน่ชัดว่าสรุปแล้ว
น้องไปซ้ายหรือไปขวาถูกไหมฮะ

แล้ววันพรุ่งนี้ที่จะมีการประชุมกันได้
ว่าต้องการอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมบ้าง
จากสิ่งที่เราลงไปห้าสิบเมตร

ตอนนี้ยังไม่มีรายงานในส่วนของอุปกรณ์ที่ต้องการเพิ่มเติมนะครับ
แต่ได้รายงานว่าจะมีการประสานนักปีนผาที่มีความชำนาญพอสมควร
เพราะว่าการโรยตัวลงไปในปล่องนี้มันค่อนข้างที่จะเสี่ยงครับ
ถ้าเกิดว่าใช้บุคคลที่ไม่ชำนาญหรือว่าไม่ได้มีความเชี่ยวชาญ
ในการโรยตัวลงไปเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายได้
เพราะว่าจุดที่โรยตัวลงไปเนี่ยค่อนข้างที่จะมืด
และไม่สามารถมองเห็นว่าบริเวณในโพรงนั้นเนี่ย
มันมีความกว้างหรือความลึกมากน้อยเพียงใดครับ
เอาละค่ะ สอบถามคุณณัฐพงษ์เท่านี้ก่อนนะคะ
นี่เป็นข้อมูลจากคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ซึ่งเกาะติดบริเวณที่ขึ้นไปทางด้านทิศเหนือของเขาถ้ำหลวงนี้นะคะ
ก็คือบริเวณถ้ำผาหมีไปสำรวจปล่อง
ซึ่งปล่องนี้ลงไปห้าสิบเมตรพบว่าเป็นห้องโถงมืดสนิท

ทางเจ้าหน้าที่ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ห้องโถงนี้จะสามารถเชื่อมต่อไปยังจุดอื่นๆของถ้ำได้หรือไม่
สรุปแล้วตอนนี้ที่เราเข้าใจกันมาตลอดคือเป็นการสันนิษฐานว่าน้องเนี่ยอาจจะเลี้ยวซ้าย
แต่ตอนนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าข้อสันนิษฐานใหม่เนี่ย
น้องอาจจะไปเลี้ยวขวาไปทางผาหมี
เพราะฉะนั้นจุดตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่เชื่อมโยงลงไปในถ้ำได้